คุณผู้ชมครับเช้านี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ถ้าหากใครออกจากบ้านในช่วง เจ็ดแปด โมง

หมอกควันที่เข้ามาปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ความชื้นนั้นเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ

ขณะที่อากาศเย็นยังคงปกคลุมอยู่ด้านบนนะครับ

ไม่สามารถที่จะกระจายตัวออกได้ดีมากนัก
ดังนั้นใครที่จะออกกำลังกายตอนเช้าอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่ากลุ่มหมอกกลุ่มควันเหล่านี้
สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงแล้วก็เยอะกว่าในช่วงปกติ
เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เนื่องมาจากอากาศเย็นที่มาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ขณะนี้ค่อยอ่อนกำลังลง
ถูกแทนที่ด้วยความชื้นจากทะเลฝั่งอ่าวไทยที่พัดเข้ามาจากกระแสลม
ดังนั้นจึงทำให้ในระยะนี้อากาศในช่วงเย็นๆในช่วงเช้าๆอาจจะรู้สึกร้อนอบอ้าวสักหน่อยหนึ่ง
ใครที่จะออกกำลังกายก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
ส่วนกระแสลมนั้นจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่ามีกำลังที่อ่อนลงอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะมีกำลังแรงอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับประมาณวันที่ยี่สิบกว่า
นี่คือการคาดการณ์นะครับยังไงในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมต่างก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุด้วย
ส่วนอุณหภูมิวันสองวันนี้อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
จุดที่น่าจะเปลี่ยนแปลงและเห็นได้ชัดจริงก็คือช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
บริเวณตอนกลางอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
ก่อนหน้านี้พื้นราบอยู่ประมาณเลขตัวเดียว
หลังจากนี้ครับก็จะค่อยเขยิบขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเลขยี่สิบต้น

ยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ